เป็นเหตุสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นในวันนี้เลยนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่จังหวัดพิศนุโลกสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยพิศนุโลกนะครับ
สวทพิศนุโลก มีช่างเครื่องที่ทำงานอยู่ในสถานีนั่นแหละ ค่ะ
อยู่ดีใช้ปืนกราดยิงเพื่อนในที่ทำงานรวมทั้งผอสถานีด้วยเสียชีวิตไปสามศพ
ใช่ค่ะมีปืนสองกระบอกบุกเข้าไปอะค่ะ สาหัสไปอีกหนึ่งคนนะครับ
สาเหตุต่างเนี่ยผู้ต้องหาถูกตำรวจควบคุมตัวไว้ได้แล้วนะครับ
แต่ไปดูวินาทีที่ตำรวจไปควบคุมตัวผู้ต้องหาในที่เกิดเหตุครับ
ไปคุยกันเนาะพี่เนาะ ครับผม ครับพี่ ครับพี่ครับพี่เนาะใจเย็นนะพี่เนาะ
มีอะไรก็แก้ไขกันนะพี่เนาะเดี๋ยวพี่ก็เดี๋ยวพี่ชูมือ
เดี๋ยวพี่ก็ชูมือแล้วก็เดินมามาตรงเสาธงก็ได้ครับพี่ครับ
ผมเจออุบัติเหตุทำงานให้กับราชการตาบอดผมทำทำยังไงผมทำ
ออสตินหายอยู่ที่ไหนผมบอกว่าออสตินมันอยู่ในห้องในห้องเพราะผมไปคุย ไปคุยเรื่องเอ่อ ออสตินพอผมบอกผมผมหาเจอแล้วออสตินแต่เขาบอกอ้าวแล้วจะให้ผมคิดยังไง เขาถามผมอย่างนี้แล้วถามว่าตกลงคุณจะยังไงกับผมล่ะ ใช่ครับ นี่ปืนที่ใช้ก่อเหตุใช่ไหมพี่ สองกระบอกเลยใช่ไหม
ใช่ครับอ๋อ เก็บลูกปืนทั้งหมด พี่ยิงกี่คนนะตอน
ไม่ต้องเห็นคนที่สี่คนครับ สี่นะ เพราะทุกคนสู้ผมมาสู้ผมผม
ต้องใส่เขาโจมตี
ผมผมก็ต้องใส่ครับผมมันก็มี
นี่ฮะผู้ต้องหาในวิมสอนสุดอายุห้าสิบเก้าปี
ตอนที่เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุเนี่ย
ได้รับแจ้งเหตุว่ามีการยิงกันเกิดขึ้นที่สวทพิศนุโลก
ให้คนร้ายเนี่ยออกมามอบตัว เพราะรู้ว่ามีปืน ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็เจ้าหน้าที่เขาใช้วิธีการด้วยความใจเย็นค่ะ
เพราะว่ารักษณะการก่อเหตุของคนร้ายคล้ายกับคลุมคลั่งด้วย
ดังนั้นจะต้องไม่เป็นการกระตุ้นอารมณ์ของคนร้าย

ก็เลยต้องใช้วิธีการเจรจาทางโทรศัพท์
ใจเย็นจับตัวได้ก็ประคองกอดคอมา

เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเอ๊ะทำไมต้องไปทำดีกับคนร้าย
ก่อเหตุฆ่าคนตายถึงสามศพสาหัสอีกหนึ่งคนอย่างนั้น
แต่นี่เป็นหลักการทำงานของเจ้าหน้าที่
แล้วฟังเมื่อสักครู่นี้จะเห็นว่า
ในวิมเนี่ยคือพูดจารักษณะเหมือนกับ
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาบางทีก็บอกเขาสู้ผม
บางทีบอกอ๋อเขาไม่ได้สู้หรอกเขาวิ่งหนีกระเจิดกระเจิง
พอถามไปว่าเขาสู้ได้ยังไงเขามีปืนเหรอ

ใช่สาเหตุก็อ้างเรื่องถูกต่อว่าถูกดูถูก
เรื่องนั้นเรื่องนี้ค่ะนะครับอ่าซึ่งเดี๋ยวตำรวจเขาต้องไป
ขยายผลหามูลเหตุต่อนะครับทุกผู้ชมครับ
ว่าตกลงแล้วมูลเหตุเนี่ยมีปัญหาอะไรกับใครยังไงกันแน่
เพราะที่ยิงไปเนี่ยโอ้โห
โดนไปหลายคนสี่คนที่ยิง

เกี่ยวข้องไม่เกี่ยวข้องกับหน้าที่งานประจำของในวิมคนนี้
นะครับ ในวิมสอนสุดอายุห้าสิบเก้าปีนะครับตำรวจสพเมืองพิศนุโลก

ตำแหน่งของเขาคือนายช่างไฟฟ้าชำนาญงานของสถานีวิทยุ
แห่งประเทศไทยจังหวัดพิศนุโลกหรือสวทพิศนุโลก
นี่ฮะหลังก่อเหตุแล้วก็
วางอาวุธยอมมอบตัวกับตำรวจนะครับ
ที่ยิงไปเนี่ยมีทั้งเพื่อนร่วมงานแล้วก็ผู้อำนวยการสถานีด้วยนะ
ที่เสียชีวิตเนี่ยนะฮะ ในวิมบอกว่า สาเหตุเนี่ยเนื่องมาจากโกรธเคืองกับนายช่างใหญ่ของสถานี
การเอาไว้ทั้งปืนทั้งเหล็กขูดชาร์ปเพื่อเอามาใช้ก่อเหตุ
แต่เขาไม่ได้ยิงนายช่างใหญ่ของสถานีคนเดียว
เขายิงทั้งเพื่อนร่วมงานทั้งผอสถานีด้วย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
หลังได้รับแจ้งเหตุเจ้าหน้าที่ก็รีบมาตรวจสอบนะฮะ
แล้วก็สามารถควบคุมตัวผู้ต้องหาไว้ได้
แล้วทีนี้ก็ต้องไปดูแล้วจุดต่างที่มีผู้ถูกยิงเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บสาหัส
คือหลายคนเนี่ยเสียชีวิตกันอยู่คนละจุดคนละที่เลยนะ
ศพเนี่ยนะครับมีนายสานิทบุตรมางกูลอายุหกสิบปี
นายสานิท เป็นผู้อำนวยการสวทพิศนุโลก
แล้วที่สำคัญก็คือนายสานิทหลังจากถูกนายวิมยิงเข้าไปเนี่ยนะฮะ
จนล้มกองกับพื้นแล้วโดนไปสามนัดแล้วนะ
ในวิมยังตามไปใช้เหล็กขูดชาร์ปกระหน่ำแทงเข้าที่หน้าอกอีกนะฮะ
แล้วก็หน้าท้องด้วยหน้าอกเนี่ยถูกแทงสองแผล
หน้าท้องถูกแทงอีกสองแผลค่ะ
คือท่านผอสานิทเนี่ยหลังจากเห็นในวิมยิงคนอื่นแล้วเนี่ย
พยายามกระโดดหนีออกจากหน้าต่างของที่ทำงาน
แต่ก็ถูกตามไล่มาแล้วก็ยิงแล้วก็แทงนะฮะ
อีกศพหนึ่งคือนายจิรวุฒิสุเมธเทพานัน
อายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นนายช่างไฟฟ้าอาวุโสนะครับถูกยิงสามนัดเข้าศีรษะสองนัด
ชายโครงด้านซ้ายหนึ่งนัดเสียชีวิตนะฮะ อีกหนึ่งศพที่เสียชีวิต
ชื่อนายภูมิสรรพันภูมิอายุห้าสิบห้าปีตำแหน่งเป็นนายช่างอาวุโสของสวทพิศนุโลก
ถูกยิงสี่นัด กระสุนเข้าที่ปากที่แขนที่หลัง แล้วก็ที่หน้าอกด้านซ้าย
แล้วก็อีกคนนึงบาดเจ็บสาหัสนะครับท่านผู้ชมครับในปรุงจันแดงอายุห้าสิบหกปี
เป็นช่างเครื่องส่งวิทยุกระจายเสียงถูกยิงสี่นัดนะครับกระสุนเข้าปากเข้าแขนเข้าหลัง
หน้าอกด้านซ้ายด้วยอาการสาหัสตอนนี้อยู่โรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ค่ะ
สอบสวนที่สพเมืองพิศนุโลกนะคะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นภาพกราฟิกให้ดู ครับ
ใช้อาวุธปืนยิงนายภูมิสารันที่หลังห้านัด
ขณะที่ซ่อนตัวอยู่ในซอกด้านหลังเครื่องส่ง
แล้วก็ยิงนายจิรวุฒิที่เดินเข้ามาในอาคารของสถานี สามนัด
จนเสียชีวิตอยู่ที่บริเวณกลางห้องโถงค่ะ
หลังจากนั้นยิงในปรุง สี่นัด จนได้รับบาดเจ็บ
แล้วเดินไปหาผอสานิท เดินไปที่ห้องทำงาน
พอสานิทพยายามจะกระโดดหนีทางหน้าต่าง
เพื่อจะลงไปด้านข้างของสถานี ทีนี้แหละในวิมวิ่งไล่ตามค่ะ
ตามไปเพื่อกระหน่ำยิงแล้วก็แทงด้วยเหล็กขูดชาร์ฟ
ผอสานิทเสียชีวิตคาที่ค่ะ
และในวิมให้การกับตำรวจว่า
มีเจ้าหน้าที่ผู้หญิงที่อยู่ภายในสถานีด้วยนะคะ
ผมไม่คิดจะทำร้ายร่างกายผู้หญิงที่อยู่ที่นั่น
แต่เนี่ยค่ะไล่ก่อเหตุไปเรื่อยแบบนี้
คือมีรายงานว่าพนักงานสอบสวนสอบปากคำในวิมถึงปมเหตุนะคะ
ก็ยังไปที่ประเด็นของความขัดแย้งภายในองค์กร

ตำรวจวิเคราะห์พฤติการการลงมือของในวิม
ตำรวจมองว่าลักษณะการก่อเหตุแบบนี้

เป็นลักษณะของการทำไปเพราะความโกรธแค้นแล้วตั้งใจ

เพราะว่าสภาพศพของพอสานิทเนี่ยค่ะนอกจากถูกยิง
มีร่องรอยถูกแทงตามร่างกายด้วย
ทีมสอบสวนได้ข้อมูลมาว่าในวิมเป็นคนชอบเก็บของเก่า
มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องและของขลัง
ช่วงก่อเหตุเตรียมมีดหมอเอาไว้ด้วยนะคะ
มีความเป็นไปได้ว่าในวิมคิดว่า
ผอมีพระดีคุ้มครอง
มีของดีพกติดตัวก็เลยเตรียมมีดหมอเอาไปด้วย
แล้วเป็นของกลางในการประกอบสำนวนคดี
เพราะว่าเจออยู่ที่ตัวของในวิมนี่คือมีดหมอ
เหมือนกับเป็นของขลังอะไรของเขา
เดี๋ยวมาไล่เรียงดูของกลางที่ตำรวจยึดได้จากตัวในวิมผู้ต้องหานะคะมีอะไรบ้างนะคะ
มีปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปด ปืนออโต้ขนาดเก้ามอมอ
และเหล็กขูดชาร์ปค่ะ มีกระสุนปืนขนาดเก้ามอมอ
ปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดที่ยิงแล้วแล้วก็มีมีดหมออย่างที่บอกนะคะ
มีซองปืนมีโทรศัพท์มือถือ
เบื้องต้นตำรวจบอกว่าแจ้งข้อหาหนักแน่นอน
ข้อหาฆ่าและพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับใบอนุญาต
พาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะค่ะ ครับ
สวทพิศนุโลกเนี่ยเป็นสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยที่จังหวัดพิศนุโลก
ในการส่งสัญญาณกระจายเสียงเรื่องของวิทยุในเครือข่ายจังหวัดพิศนุโลก
บางทีก็รับสัญญาณจากทางส่วนกลางจากกรุงเทพไป
แน่นอนว่าในแต่ละวันเนี่ยมีคนมาทำงานเยอะหลายคน

ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยบอกว่าในวิมเขาไม่ยิง
อย่างศพแรกที่ถูกยิงเนี่ยเขาเป็นนายช่างที่เขาต้องทำงานคู่กับผู้จัดใช่ไหม

แต่ในวิมบอกผมไม่ยิงผู้หญิงแต่ไปไล่ยิงผู้ชายหมดเลย
ในที่เกิดเหตุขณะเกิดเหตุวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
นางสาววิจิตราจันเข็มอายุสามสิบสามปีเป็นนักสื่อสารมวลชนปฏิบัติการ
แล้วก็มีนางสาว พัทธีราธรรมมาอายุสามสิบห้าเป็นนักจัดรายการเหมือนกันนะครับ
หรือว่าถ้าชื่อตามตำแหน่งเขาก็คือนักสื่อสารมวลชนปฏิบัติการ
อีกคนนึงคือนางสาวอธิตยาสัมปุรณพันธ์อายุสี่สิบสองเป็นนักจัดการงานทั่วไป
ตอนนั้นอยู่ในห้องฝ่ายบริหารงานทั่วไปหน้าห้องผอสามคนนี้เห็นไหมฮะ
เมื่อสักครู่นี้ค่ะตกใจขวัญเสียกันหมด แน่นอนเพราะว่าเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างอะค่ะ
แล้วตัวเองก็ต้องหลบด้วยถูกต้องต้องป้องกันตัวเองต้องระวังตัวด้วย
ครับ แต่มันเป็นห้องกระจกกั้นแบบนี้คือเห็นแน่นอนว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เห็นทุกอย่าง ค่ะ ข้างในเนี่ยคือผู้จัดข้างนอก ก็คุมเรื่องเทคนิคเทคนิค
เรื่องเสียงไปในวิมมาถึงเนี่ยยิงคนแรกก่อนเลยในห้องที่เขาจัดอยู่
ซึ่งคนที่จัดรายการอยู่ในห้องเนี่ยนะฮะจัดวิทยุอยู่ตอนนั้นพอดีนะครับ
นางสาววิจิตรานะ แล้วตอนนั้นเนี่ยคนที่อยู่ในห้องด้วยเนี่ย
คือนายภูมิสรรนะครับนะที่จัดรายการวิทยุอยู่ในวิมเดินมาถึงเนี่ยนะครับ
ใช้ปืนยิงในภูมิสารันก่อนเลยเป็นคนแรกนะครับ
แล้วพอเดินออกไปไปเจอนายจีรวุฒิที่เดินเข้ามาในสถานีพอดี
ก็ใช้ปืนยิงเขาต่ออ่าก็เสียชีวิตศพที่สอง
นายสานิทนั่งทำงานอยู่ในห้องได้ยินเสียงปืนเดินออกมา
เห็นในวิมถูกยิงอีกนะครับแล้วนายวิม ก็ วิ่งเข้าไปนะ
ตอนที่นายจิราวุฒินะฮะ มาเห็นเนี่ยพยายามกระโดดออกทางหน้าต่าง
ด้านข้างสถานีด้วยนะฮะในวิมก็วิ่งไล่ตามไปยิง
แล้วใช้ เหล็กขูดชาร์ปนะฮะ กระหน่ำแทงนะครับ
อันนี้คือพอสานิทนะฮะพอสานิทนะฮะที่ถูกเหล็กขูดชาร์ปกระหน่ำแทง
คนที่โทรแจ้งเจ้าหน้าที่คือนางสาวอธิตยานะครับ
โทรแจ้งตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งซึ่งเธอบอกว่าตอนนั้นที่โทรแจ้งตำรวจเนี่ย
หลบซ่อนตัวอยู่ใต้โต๊ะทำงานกับนางสาวพัทธีรา
หลังเกิดเหตุ โอ้โหทุกคนอยู่ในอาการตกใจกันอย่างหนัก คงตายคู่กับลูกแก้วแล้วก็เปิดประตูเข้าไปในห้องเลยนะ แล้วว่าเป็นเสียง
ก็เลย วิ่ง วิ่งพาน้องหลบ

แต่ประตูเราไม่มี ไม่มีที่ล็อก ไม่มีที่ล็อกพอ

ระบายอะไรเสร็จเขาก็มาวิ่งไล่ยิงตรง
ข้างข้างตึกตอนแรกหนูก็ไม่คิดว่าจะเป็นผอแล้วก็ยิง

ตึกด้วยนะคะเสร็จแล้วเขาก็เดินเช็ค

แต่เขาไม่เห็น เข้าไปแล้ว เขาอาจจะ
เข้าห้องก่อก่อนแล้วก็พอวิ่งออกมา
นี่ฮะก็ไม่รู้ว่าจะมีมูลเหตุ

เสียชีวิตสามสาหัสหนึ่งนะครับนักจัดรายการผู้หญิงเจ้าหน้าที่ที่ทำงานที่เป็นผู้หญิงอยู่
ความจริงอยู่ใกล้มากนะฮะค่ะโชคดีมากที่ผู้ต้องหาแบบไม่คลั่งไม่กราดยิงไปหมดนะ
นายวัชระธีรสาโรธอายุห้าสิบเก้าปีเป็นรอปภของสวทพิศนุโลกนะครับ
ก็ถือว่าเป็นเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งนะครับกับผู้ต้องหาหรือว่าผู้เจ็บผู้ตายด้วย
คนนี้นะฮะนายวัชระนะครับบอกว่าในวิมเนี่ยเขาต้องกินยาระงับประสาทนะ
แล้วกินมาสามปีกว่าแล้วสาเหตุที่เกิดขึ้นเชื่อว่าน่าจะเกิดจากความเครียดเรื่องบ้านพัก
เพราะว่าก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุ ทางผอสวทพิศนุโลกก็คือผอสานิต ได้เรียกเจ้าหน้าที่ประชุมเรื่องการก่อสร้างบ้านพักข้าราชการหลังใหม่ แล้วทีนี้ก็ต้องมีการย้ายนะโดยได้ย้ายผู้ก่อเหตุก็คือใน
จากบ้านพักหลังเดิมให้ไปอยู่ที่ด้านหลังสถานีเป็นลักษณะอาคารของเครื่องส่ง
เขาจะมีห้องพักอยู่ให้ไปอยู่ตรงนั้นเพราะว่าต้องลื้อถอนหลังเก่าแล้วสร้างหลังใหม่
เชื่อว่าตรงนี้อาจจะเป็นประเด็นหนึ่งที่ทำให้เกิดความเครียด
แล้วก็ทำให้ในวิมเนี่ยก่อเหตุขึ้น
เขาประชุมกันแล้วเขาเข้ามาดูกันที่นี่
เขามาดูปุ๊บก็บอกว่าลกให้เก็บออกไปบ้าง

แล้วแกโกรธแกอะไรไหมฮะตอนบอกอะ
เขาก็ไม่พูดอะไรเขาก็เงียบเฉย

แกไม่ได้นอนตรงนี้แกไปนอนอยู่ที่ห้องเครื่อง
ห้องเครื่องข้างหลัง อืม ใช่ครับ
โมโหถึงขั้นยิงปืนขู่นี่จริงไหมฮะ

ถ้าใครมายุ่งกับของแกเนี่ยนะฮะ

บางครั้งเราก็ไม่รู้เขาเครียดมาจากตรงไหนไง

เขามาปุ๊บเขาก็มายิงปืนตรงนี้แหละ

แล้วบางครั้งเขาก็ไปยิงอยู่ข้างห้องเครื่อง
โอ้โหเคยเครียดเรื่องพวกนี้
จนถึงขั้นมายิงปืนขู่ยิงปืนขึ้นฟ้ามาแล้ว

นี่ครั้งนี้ถึงขั้นยิงคนตายไปเลย
ทีนี้ค่ะอยากให้คุณผู้ชมได้ดู

จะได้นึกภาพออกว่าลักษณะการก่อเหตุของคนร้ายเนี่ย

คือตั้งใจคือตั้งใจเข้าไปเพื่อก่อเหตุเนี่ย
เขาไปก่อเหตุตั้งแต่จุดไหนไปจนถึงจุดไหนยังไงบ้าง

ถ้าเดินเข้าไปซ้ายมือ

ตามแผนผังนี้เลยนะคะครับถ้าเดินต่อไปอีกจะเจอห้องออกอากาศ
ตอนเกิดเหตุเนี่ยค่ะมีนางสาววิจิตราจัดรายการอยู่
แต่ในวิมบอกว่าเขาไม่ทำร้ายผู้หญิง
ซึ่งทั้งที่มีเพียงกระจกกั้นอยู่นางสาววิจิตราก็ได้แต่หลบ
แต่เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ
ถ้าย้อนกลับตรงประตูทางเข้า แล้วเลี้ยวขวา
แบ่งด้านในเป็นสองห้องค่ะคือห้องฝ่ายบริหารงานทั่วไป
เป็นจุดที่เจ้าหน้าที่นั่งทำงานกันอยู่ ก็ที่มีเจ้าหน้าที่ผู้หญิง
เขาต้องไปหลบกันอยู่ใต้โต๊ะค่ะก็คือจุดตรงนี้
ส่วนห้องขวามือเป็นห้องของผอนะคะ
ช่วงเกิดเหตุพอก็พยายามจะกระโดดหน้าต่างหนี
แต่สุดท้ายในวิมก็ตาม ทั้งไปยิงแล้วเอาเหล็กขูดชาร์ปแทง
จนเสียชีวิตอยู่ตรงสนามย่าค่ะ นี่นะคะ โอ้โห
คือเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับที่คุณเข็มมาสอนเล่าให้ท่านผู้ชมเห็นเนี่ย
ตามแผนผังเนี่ยนะฮะ หากเดินเข้าประตูมาแล้ว
ซ้ายตรงห้องโถงจะเป็นห้องออกอากาศนะครับ
ทีมข่าวของเราไปดูบรรยากาศในพื้นที่จริงมาแล้วนะฮะ
ท่านผู้ชมครับในห้องจะแบ่งเป็นสองห้องใหญ่นะ
เป็นห้องใหญ่ใหญ่อยู่สองห้องด้วยกันแบบนี้นะครับห้องแรกคือห้องช่างเทคนิค
โต๊ะทำงานโต๊ะแรกเป็นโต๊ะของนายภูมิสรันนายช่างไฟฟ้าที่ถูกยิงในห้องออกอากาศ
โต๊ะนี้นะครับ ปกติเป็นโต๊ะทำงานของเขานะครับ
โต๊ะกลางเป็นโต๊ะของในปรุงในปรุงนี่เจ็บสาหัสค่ะนะ
ตอนที่ได้ยินเสียงปืนในปรุงเนี่ยวิ่งหนีออกจากห้องทำงาน
วิ่งไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านตอนนั้นถูกยิงไปแล้วนะครับ
เลือดหยดเป็นทางไปเลยอืมแต่จากการสอบถาม
ไม่มีใครรู้ว่าในปรุงเนี่ยถูกยิงตอนนั่งทำงานหรือว่าตอนวิ่งนะ
ค่ะเพราะว่าเขาอยู่โต๊ะใกล้กับนายภูมิสารันนะครับ
ทุกคนตอนนั้นบอกว่าก็วิ่งหนีเอาตัวรอดกันหมดอะ
หลังจากได้ยินเสียงปืนดังขึ้นส่วนอีกหนึ่งห้องนะครับท่านผู้ชมครับ
ตรงนี้คอยคอนโทนเสียงเปิดสปกสปอร์ตอะไรก็ว่ากันไป
ผู้จัดจะอยู่ข้างในที่มีห้องกระจกกั้นข้างในก็จะมีไมค์นะครับ
ก็คือห้องเจ้าหน้าที่เทคนิคซึ่งนายภูมิสุรรณเนี่ยเขานั่งอยู่แล้วถูกยิงเสียชีวิต
เขานั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนอาคารเครื่องส่ง จุดนี้เป็นจุดที่ในวิม
ไปพักหลังก่อเหตุ ไปพักไปหลบซ่อนตัวอยู่ตรงนี้
แต่ก็ยอมมอบตัวกับเจ้าหน้าที่นะครับตอนที่เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุเนี่ย
ได้โทรหาในวิมนะ ได้ลองโทรเข้าโทรศัพท์มือถือในวิม
ตามข้อมูลที่ได้นายวิมก็รับสายก็พยายามเจรจาเกลี้ยกล่อมให้ออกมามอบตัว
อาคารเครื่องส่งตรงเนี้ย ที่เมื่อกี้รอปภของสวทพิศนุโลกบอก เขาต้อง
ปกติเขาอยู่บ้านพักราชการหลังเก่า แล้วจะสร้างหลังใหม่ต้องทุบ ค่ะ
ต้องเคลียร์แล้วก็บอกให้มาอยู่ที่นี่เขาเลยต้องมาอยู่ที่นี่
ข้างในก็จะมีห้องพักอะไรอยู่ต้องมาอยู่ที่นี่นะครับ
ระหว่างที่คุยโทรศัพท์เนี่ยนะฮะในวิมเนี่ยบอกว่าอยู่ตรงนี้
ซึ่งตำรวจบอกว่า เออให้มามอบตัวซะนะไม่ต้องกังวลอะไรให้มามอบตัว
คนเจ็บเนี่ยปลอดภัยหมดแล้วคือตอนนั้นตำรวจยังรู้ว่ามีคนถูกยิง
แต่ยังไม่รู้ว่าอาการเป็นยังไงนะครับแต่พยายามจะทำให้คนร้ายไม่เครียดไปก่อน
ใช่ให้คนร้ายตายใจค่ะถูกต้องค่อยตะล่อมตะล่อมเพื่อที่จะรวบตัวได้ ครับ
แต่ในวิมเหมือนกับรู้อยู่แล้ว เพราะในวิมเนี่ยบอกเจ้าหน้าที่เองว่า
มีคนตายสามคนในอาคารออกอากาศเท่านั้นแหละ
ตำรวจบอกโอ้โห ต้องรีบไปคุมตัวเลยแล้วก็ ให้ผู้ต้องหาเนี่ยไปชี้เลยว่า
ไหน ยิงเขาเนี่ยแล้วเขาเสียชีวิตอยู่ตรงไหนตรงไหนบ้าง สามจุดสามศพ
อาคารเครื่องส่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปตรวจสอบมานะครับ
พบว่าข้างในจะมีห้องที่สามารถนอนพักได้ ซึ่งในวิมเนี่ย จะมาอาศัยอยู่ที่นี่
ส่วนที่บ้านพักก็จะมีแค่ข้าวของเครื่องใช้ที่เหลืออยู่
แต่ส่วนใหญ่เขาจะไปนอนอยู่ที่ตัวอาคารเครื่องส่งแล้วนะฮะ
อันนี้ข้าวของเครื่องใช้ของตัวในวิมผู้ต้องหานะครับ
ทีนี้นะคะมาดูในมุมของผู้สูญเสีย
ทีมข่าวได้ไปคุยกับภรรยาของผอสานิทที่เป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะคะ
ภรรยาบอกว่าตอนเกิดเหตุเธออยู่ที่บ้านพักก็ไม่ไกลจากสถานีค่ะ
ไกลจากจุดเกิดเหตุคือได้ยินเสียงดัง
แต่ตอนนั้นไม่ได้คิดว่าเป็นเสียงปืน
ญาติโทรศัพท์มาบอกตกใจมากรีบวิ่งมาที่เกิดเหตุเลยนะคะ
แล้วก็มาพบว่าพอสานิทสามีของตัวเองเสียชีวิตอยู่ด้านนอก
ภรรยาบอกว่าตัวนายสานิทไม่เคยเล่าเรื่องที่ทำงานให้ฟัง
ตัวเธอไม่เคยรู้จักกับคนก่อเหตุอาจจะแค่เคยเจอหน้าเคยทักทาย
พอสานิทเพิ่งย้ายมาทำงานที่นี่ได้ปีกว่าเองค่ะ
อีกสี่เดือนก็จะเกษียณอายุราชการแล้วนะคะ
เรื่องของการดำเนินคดีภรรยาของพอสานิทบอกว่า
ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจผู้ก่อเหตุก็ต้องรับกรรมที่ทำไป ไม่ได้คุยอะไรกันเลยค่ะทานข้าวเสร็จก็มาทำงานเลยค่ะ เพราะว่าที่ทำงานนี่คือคนละส่วนกับที่บ้านเลยเขาจะไม่
พูดถึงเลยค่ะมันจะไม่คุยกันเรื่องที่ทำงานเลยพี่นั่งอยู่ที่บ้านค่ะแล้วก็น้องที่เพชรบูรณ์โทรเพราะเพราะพี่ ไม่รู้ว่ามันเป็นเสียงปืนนั่งอยู่บ้านพักหลังนู้นค่ะก็ตกใจพี่ก็เลยวิ่งมานี่ไงเขาเป็นคนใจดีมากเขาเป็นคนอารมณ์
ด้านเพื่อนรุ่นน้องค่ะที่เคยทำงานสวทเพชรบูรณ์
บอกว่าเคยร่วมงานกับผอสานิทผอสวทพิศนุโลกนะคะ
บอกว่าพอเป็นคนดีตั้งใจทำงาน
คำแนะนำต่อเพื่อนร่วมงานได้ดีมาก
ไม่เคยได้ยินว่าไปมีปัญหาขัดแย้งอะไรกับใครเลยด้วยซ้ำ
พี่มีปัญหานี่กับคนนั้นไม่มีครับ

ไม่มีสักอย่างเดียวครับไม่มีเลย

ไม่มีใครมาว่าพี่สันนี่เป็นคนไม่ดีแน่
ผมเดิมพันได้ทันทีถ้าเพชรบูรณ์นะครับ

เป็นคนดีครับเป็นคนดีเป็นคนล่าเริงสนุกสนาน
เป็นคนรักพวกพ้องเป็นคนรักพี่น้อง
ทัศนคติดีสำหรับผมทำไมผมเคารพนับถือพี่
เพราะว่าพี่เขาถือว่าเป็นพี่ผม
ด้านนายธวัชชัยชมพูเพชรอายุห้าสิบปี
ก็บอกว่าเคยทำงานกับพอสานิทนะคะ
เคยทำงานด้วยกันสิบแปดสิบเก้าปีอะค่ะ
ที่สวทเพชรบูรณ์คุยกันตลอด
พอสานิทเนี่ยเป็นคนมองโลกในแง่ดี
ไม่ยุ่งอะไรกับใคร มีคนรักเยอะ มีประสบการณ์ทำงานเยอะรู้จักคนเยอะแต่เป็นคนรักสันโดษไม่คบใครเยอะคบเฉพาะคนที่สนิทจริงๆคนที่จริงใจจริงๆแล้วอีกไม่นานจะเกษียณแล้วไม่ได้เข้มเรื่องงานอะไรมากด้วยซ้ำเริ่มปล่อยวางแล้วด้วยซ้ำก็เลยไม่รู้จริงๆว่าทำไมคนทำถึงมาก่อเหตุอะไรได้ขนาดนี้

ผมส่งลูกพี่ผมมาเป็นผู้ในการ
ผมมาส่งแกเลี้ยงส่งแกอย่างดีที่เพชรบูรณ์นะครับ
มาตำแหน่งผอพิศนุโลก
ไม่ได้ส่งแกมา มาจบชีวิตเนี่ย
ส่วนทางคดีนะคะพันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิปราบศรีภูมิ

เรื่องต้นผู้ต้องหารับสารภาพอยู่ระหว่างการสอบสวน
และรวบรวมหลักฐานเพิ่มนะคะมูลเหตุเบื้องต้น
ตัวผู้ก่อเหตุยังบอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัวอยู่ค่ะ
มูลสายปลายเหตุมันเรื่องอะไรพี่เบื้องต้น
คงอยู่ระหว่างการสอบสวนไม่เสร็จเลยครับ
แต่คือเป็นปมปัญหาภายในใช่ไหมคะ

อย่ามาท้านะบอกแล้วว่าคนอย่างเขาน่ะ อ๋อนี่ต้องต้องถาม
ต้องดูอีกทีครับเดี๋ยวทางทางผู้จัดการหก
เหตุการณ์นี้ถูกยิงไปสี่คนเสียชีวิต
บาดเจ็บหนึ่งคนที่บาดเจ็บก็คือในปรุงจันแดง
ส่วนพิธีบำเพ็ญกุศลในส่วนของผู้เสียชีวิตก็จะจัดที่วัดคูหาสวรรค์
สำหรับทั้งสามท่านที่เสียชีวิตนะคะ ครับ
คลื่นวิทยุ เก้าสิบสี่จุดสองห้า หลังเกิดเหตุการณ์เนี่ยค่ะล่าสุดทางอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์
ก็ได้ลิงก์สัญญาณดาวเทียมจากกรมประชาสัมพันธ์เพื่อใช้สัญญาณจากกรุงเทพในการออกอากาศ
ยังออกอากาศต่อนะคะ เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาก็มีการออกอากาศรายการที่พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการเมือง ครับ
ออกอากาศของวิทยุคลื่นนี้ของจังหวัดพิศนุโลกก็ถูกจัดสัญญาณแล้วก็ยกเลิกการจัดรายการออกไปก่อน
ยังไม่มีกำหนดครับเพราะว่าสภาพจิตใจของบุคลากรในคลื่นวิทยุเองยังไม่พร้อม
ที่จะกลับมาจัดรายการอุปกรณ์บางอย่างเสียหายด้วยนะคะเพราะว่าคนร้ายที่ยิงเข้าไปเนี่ย
ก็โดนอุปกรณ์อุปกรณ์อะไรอะครับเนี่ยค่ะ จริงจริง ก็ขวัญเสียกันหมดแล้วฮะ
ตอนนี้ก็ต้องยกเลิกผังรายการการจัดรายการไปก่อนแล้วก็รับสัญญาณจากส่วนกลางที่กรุงเทพ
จากกรมประชาสัมพันธ์ใหญ่ไปแทนนะฮะผอก็เสียชีวิตด้วยไงนะ
ก็ต้องรอเรื่องการแต่งตั้งใครมาทำหน้าที่แทนอะไรตรงนี้ด้วยนะครับ
ทีนี้ถ้าเราไปดูตัวของผู้ต้องหาเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับในวิมสอนสุด
อายุห้าสิบเก้าปีเนี่ยเราไปดูเฟซบุ๊กของในวิมนะครับ
เมื่อวานนี้เพิ่งแชร์ข้อความนะในวิมคนนี้ครับเนี่ยฮะ
แชร์ภาพและข้อความนี้ในเฟซบุ๊กส่วนตัว เนี่ยขี้วัวขี้ควายยังมีราคา
แต่ขี้คุยขี้อิจฉาหมายังหลบก็ไม่รู้ว่าเขาหมายถึงใครอะไรยังไง
นี่นะ แล้วก็อันนี้เป็นภาพใช่ไหมแต่ว่าข้อความที่เขาเขียนข้างบนเนี่ย
ประมาณว่าจริงจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับคนก็มาแสดงความคิดเห็น
ใต้ข้อความอยู่เยอะหลังจากเกิดเหตุเพราะนี่เป็นข้อความสุดท้าย
ที่เขาแชร์ไว้เนี่ยบางคนบอกไม่น่าเลยอืมลูกยังเล็กอืม
เพราะว่ามีลูกสาวอายุห้าหกขวบ ตัวเองนี่ห้าสิบเก้าความจริงจะเกษียณแล้วนะ
ค่ะ แล้วทำงานที่สวทพิศนุโลกเนี่ยสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเนี่ย
นี่คือเป็นข้าราชการกรมประชาสัมพันธ์นะฮะเท่ากับว่าคุณก่อเหตุแบบนี้
อนาคตหลังเกษียณนี่จบเลยนะฮะ บำเน็ตบำนาน สิ่งต่างๆ ที่จะเป็นรายได้
ก้อนสุดท้ายก่อนเกษียณเนี่ยหลังจากเกษียณไปแล้วนี่ยุ่งเลยฮะ
เมียนี่ก็ต้องเลี้ยงลูกอายุแค่ห้าหกขวบเป็นลูกสาวเนี่ยแต่ตัวเองก็ต้องไปรับโทษ
ติดคุกซะแล้ว นะฮะ บางคนบอกว่า อย่างนี้นี่เอาชีวิต ตัวเองไปทิ้ง
แล้วยังเอาชีวิตลูกเมียไปทิ้งด้วยนะฮะ ไหนจะชีวิตของลูกเมีย
ของคนที่เขาถูกยิงเสียชีวิตไปอีกนี่ฮะไม่มีใครได้รับประโยชน์อะไรเลย
จากการก่อเหตุในครั้งนี้ อะมูลเหตุต่างเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ต้องขยายผลต่อไปนะครับ
ใช่ค่ะเบื้องต้นก็ยังบอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องในที่ทำงานนะคะ